คุณผู้ชมครับวอเตอร์โอไบรอันนะครับ
เลือกใช้เวลาในวันว่างวันหยุดมาท่องเที่ยวเมืองไทยครับ
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานโดยคุณจดารัตน์โภคธนวัฒน์ครับ
ความสวยงามของเกาะภูเก็ต ทั้งชายหาดและที่พักทำให้วอเตอร์โอไบรอัน นักธุรกิจชื่อดังชาวไอริช เลือกไปใช้เวลา

เขามาเยือนเมืองไทยในฐานะนักท่องเที่ยวไม่ใช่เพื่อมาติดต่อทำธุรกิจ

เป็นเมนูอาหารเอเชียที่วอเตอร์โปรดปราน
ถึงขนาดรับประทานสัปดาห์ละหนึ่งครั้งที่ลอสแองเจลิส
ด้วยความที่อาหารไทยมีความหลากหลายรสชาติถูกปาก
พวกฉันท่องิชาในโลกไทยอยู่ในเมืองล่วง
มาร์คสำคัญในกรุงเทพมหานครทั้งพระบรมมหาราชวังและวัดวาอาราม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่วอเตอร์เลือกไปชมความงดงาม เพราะเขาชื่นชอบในสถาปัตยกรรมไทยเป็นพิเศษ Thailand, what Thailand's like. Also the temples, the history.
คือการต้อนรับอย่างอบอุ่นของคนไทย ความรู้สึก
ทำให้เขาวางแผนว่าอยากจะกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งในโอกาสหน้า
เพื่อท่องเที่ยวในสถานที่อื่นๆในเมืองไทยที่เขายังไม่เคยไป
พงพานุเสวตรุณ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเผยว่า
นักธุรกิจระดับโลกในครั้งนี้
แสดงถึงความเชื่อมั่นในความปลอดภัย
และความประทับใจในสถานที่ท่องเที่ยวต่างของประเทศไทย
ซึ่งจะช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวระดับบนจากทั่วโลก
ต้องการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยกันมากขึ้น
การที่เขาตัดสินใจเลือกมาเมืองไทยเนี่ย
ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จะส่งสัญญาณไป
ยัง นักท่องเที่ยวระดับบนทั่วโลกนะครับ
ว่าประเทศไทยมีอะไรที่น่าสนใจนะครับเขา
เขามีความมั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัยของเรา
เขามีความสนใจในสถานที่ท่องเที่ยว
เขาชอบอาหารไทยเขาชอบวิถีชีวิตของคนไทยนะครับ
แค่นี้นะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเนี่ย

แล้วก็ มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดเนี่ยเป็นทิศทางที่ถูกต้องนะครับ

พยายามยกระดับการท่องเที่ยวของไทย

่งเน้นคุณภาพของนักท่องเที่ยวมากกว่าปริมาณ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาจะใช้จ่ายต่อหัวสูงขึ้น
และใช้เวลาในการท่องเที่ยวนานขึ้นต่อครั้ง
และจะสามารถสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวเข้าประเทศได้มากขึ้น